การการชุมนุมที่กรมฐานราบที่หนึ่งกันก่อนนี่คือภาพบรรยากาศสดเลย
คุณสิริวัณรักษัตริย์อยู่ในพื้นที่บอกว่าตอนนี้มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะมีการสลายการชุมนุมด้วยการฉีดน้ำด้วย
ติดตามจากคุณสิริวัลได้เลยค่ะ ทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
เพื่อที่จะขอดันแนวตำรวจเปิดทางให้ บางบางส่วนนะคะ
กลับบ้านแต่ว่าท้าย หลังการพูดคุยกันอยู่สักระยะหนึ่งนะคะ
ก็มีการ ไม่สามารถที่จะขอเปิดทางได้นะคะ
ที่สุดแล้วนะคะ อ่ากระชับพื้นที่เข้ามาค่ะ
โดยมีการแจ้งนะคะให้กับสื่อมวลชนค่ะ
ได้ถอยออกจากพื้นที่นี้ไปค่ะ
ส่วนรถฉีดน้ำนั้นนะคะตอนนี้ แม็กวิ่งออกข้างนอกไหม
ตอนนี้ก็ แม็กซ์มาทางนี้ หลังจากที่มีการฉีดน้ำนะคะ
ให้กับไปทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมไปหนึ่งครั้งอะค่ะ
ก็ได้ หยุดเดินเครื่องนะคะและตอนนี้รถฉีดน้ำได้จอดนิ่งอยู่ค่ะ
และตำรวจนะคะควบคุมฝุงชนตอนนี้ได้ดันแนวมาทาง ช่อง
ทางด่วนนะคะที่จะมุ่งหน้า อุตราพิมุกนะคะ
มีการมีควันออกมาแล้วนะคะ
ตำรวจได้กระชับพื้นที่เข้าไป เข้าไปอยู่หลังแนวตำรวจไหม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้อ่า
วิ่งกรูเข้าไปรวมตัวกันนะคะเป็นฝั่งถนนวิภาวดีขาเข้า
ที่จะมุ่งหน้าแยกดินแดงณขณะนี้นะคะการจราจร จากที่มีการติดขัดอยู่แล้ว
ค่ะมีรถที่ไม่สามารถขยับได้ค่ะตอนนี้
คนก็วิ่งกันแตกตื่นแล้วค่ะ กำลังตำรวจควบคุม
คุณผู้ชมค่ะนี่คือบรรยากาศสดในเวลานี้เลยนะคะ
ที่บริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งด่านดินแดงสองก็คือถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ
อย่างที่คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดมาจากในพื้นที่
คือทั้งสองฝั่งฝั่งขาเข้าและขาออก
ตอนนี้เนี่ยนะคะมีเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้น
คือกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยไปถึงบริเวณดังกล่าวตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
และกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังปักหลักชุมนุมอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งในขณะนี้ค่ะอย่างที่คุณสิริวัลรายงานสดเข้ามาว่า
คือเจ้าหน้าที่ได้พยายามที่จะกระชับพื้นที่
คล้ายกับการผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้อยู่ภายในบริเวณที่ไม่กระจายพื้นที่ออกไปมากไปกว่านั้นน่ะนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้มีการฉีดน้ำด้วยนะคะ
แต่ณตอนนี้เนี่ยเหมือนรถฉีดน้ำแรงดันสูงได้หยุดก่อนหยุดการฉีดน้ำก่อน
แต่ก็ยังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยค่ะ
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนนะคะที่ต้องเอาน้ำช่วยกันล้างหน้าล้างตา
เพราะว่าก่อนนี้เนี่ยมีรายงานเรื่องของการยิงแก๊สน้ำตาเกิดขึ้น
แล้วก็มีรายงานเรื่องของการยิงกระสุนยางอย่างน้อยสองครั้งนะคะ
ค่ะแต่เรื่องนี้เดี๋ยวรอคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเดี๋ยวเราจะคุยกับผู้สื่อข่าวของเราที่รายงานสดอยู่ในพื้นที่ในขณะนี้นะคะ
ค่ะเบื้องต้นตอนนี้นะคะก็พยายามมีการมีการพยายามพูดคุยกับแกนนำเหมือนกันนะคะที่มาในในกลุ่มชุมนุมครั้งนี้นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเขาก็ออกตัวว่าวันนี้ไม่ได้มีแกนนำหลักไม่ได้มีแกนนำอะไรมาคือทุกคนมากันเองเพราะฉะนั้น มันเลยควบคุมยากเลยไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีการยุติการชุมนุมอย่างไรหรือว่าจะเป็นไปในทางทิศทางไหน
คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาว่ามีควันมีอะไรด้วยคุณสิริวัลตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมคะ
บรรยากาศค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะเพราะว่า
ตำรวจควบคุมฝูงชนค่ะได้ มีการ ประกาศคำสั่งเสียงตามสายนะคะ
ให้มีการกระชับพื้นที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ แล้วก็ขอให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะรวมถึงสื่อมวลชนนะคะให้ออกจากนอกพื้นที่ทันทีค่ะ
เนื่องจากว่าจำเป็นที่จะต้องเข้ากระชับพื้นที่โดยทันทีแล้วก็ให้ยุติในคืนนี้เลยค่ะ
บรรยากาศก็ตึงเครียดนะคะมวลชนที่ อ่ารวมตัวกันก่อนหน้านี้ค่ะ
ได้มีการวิ่งข้ามไปทางฝั่งอวิภาวดีขาเข้าอะค่ะ
ที่จะมุ่งหน้าแยกดินแดงทางฝั่งปั๊มน้ำมันเชลอะค่ะถ้าเรานึกออกนะคะ
จะมุ่งหน้าสามเหลี่ยมดินแดงอะค่ะอ่ามวลชนก็จะวิ่งกัน
ไปอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะแล้วก็วิ่งเลาะไปตามฟุตบาทค่ะ
ตอนนี้ก็ เดินทางกลับแล้วนะคะ มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
ความรุนแรงเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่ตำรวจเนี่ยค่ะ
มีความจำเป็นที่จะต้องกระชับพื้นที่อะค่ะก็มีการอ่า
ปะทะกันไปมาจากทั้งสองฝั่งอะค่ะส่วนเรื่องของอ่า
เรื่องของคนที่ได้รับบาดเจ็บนะตอนนี้นะคะยังไม่มีการแจ้งเข้ามานะคะ
ว่ามีใครได้รับบาดเจ็บเนื่องจากว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
อย่างรวดเร็วมากเลยค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ยได้ประกาศ
จะปฏิบัติการในการกระชับพื้นที่อย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็รวมถึงมีการอ่า
ใช้ปืนยิงแก๊สน้ำตาด้วยนะคะเพราะว่าที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะ
เราก็สังเกตเห็นว่าก่อนหน้านี้ค่ะตอนช่วงที่มีการชุลมุนเนี่ยค่ะ
มีการยิงแก๊สน้ำตามีควันพวยพุ่งออกมาด้วยค่ะ
รวมถึงมีการใช้รถฉีดน้ำผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะคะก็คือจะเห็นเจ้าหน้าที่
เดินเรียงเป็นแถวหน้ากระดานแล้วมีรถตามมาด้านหลัง
จะเป็นรถฉีดน้ำแรงดันสูงถูกต้องไหมคะการกระชับพื้นที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะผลักดันกระชับพื้นที่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ขยับไปในทิศทางไหนยังไงคะคุณสิริวัลคะ อ่า มีการกระชับพื้นที่
เพื่อที่จะให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมขยับออกไปให้ห่างจาก
ที่มีการรวมตัวกันก่อนหน้านี้ค่ะเนื่องจากว่าอ่า
ทางตำรวจก็มีการประกาศตลอดเวลานะคะว่า
ตอนนี้มันถึงช่วงเวลาที่จะต้องเปิดการจราจรแล้ว
อยากให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะแยกย้ายแต่ว่ายังมีบางส่วนนะคะ
ที่ยังไม่อยากจะเดินทางกลับนะคะเนื่องจากว่าอ่า
ยังยังต้องการจะชุมนุมต่อค่ะทำให้ตำรวจเนี่ยค่ะ
ต้องตัดสินใจค่ะประกาศแล้วก็ผลักดันด้วยอ่า
โล่นะคะที่ตำรวจควบคุมฝุงชนนะคะ
ใช้ในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้ค่ะค่ะแล้วทางกลุ่มผู้ชุมนุมเอง
ได้มีการถอยขยับออกไหมคะหรือว่าท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นยังไงบ้างคะ

เพียงตำรวจควบคุมฝุงชนเท่านั้นค่ะที่ ยืนอยู่ตรงช่องถนนวิภาวดี
ขาออกค่ะทั้งเลนข้างในแล้วก็เลนข้างนอกค่ะ
แล้วก็มีการยกแบรีเออร์แยกยกสิ่งของค่ะที่กีดขวางทางค่ะ
เพื่อต้องการที่จะเปิดเส้นทางให้กลับมาใช้โดยปกติที่สุดนะคะ
แต่ว่าทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะการจราจรเนี่ยเรียกว่าติดขัดเป็นอย่างมากเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงถนนวิภาวดีขาเข้าเนี่ยรถที่หยุดนิ่งก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ไม่ขยับเลยรวมถึงตอนช่วงนี้ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการวิ่งกรูกันการจราจรนี้ก็ยิ่งแบบติดขัดเข้าไปอีกอะค่ะ
ค่ะงั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้หรือยังคะ
อย่างที่คุณสิริวัลรายงานเอ๊ะเหมือนเหมือนมีควันออกมาด้วยตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศที่ดิฉันอยู่ตรงนี้นะคะ
ภาพเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะอาจจะดีเลยไปนิดนึงคือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่ะ
ได้ควบคุมสถานการณ์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณสอนค่ะ ค่ะ
การกระชับพื้นที่ได้สำเร็จค่ะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเส้นทางการจราจร
เพราะว่าช่องทางวิภาวดีขาออกช่องใต้ทางด่วนนะคะ
ตอนนี้หนึ่งช่องทางก็สามารถเปิดให้รถยนต์ค่ะวิ่งใช้งานได้ปกติหนึ่งเลนแล้วค่ะ
แต่ว่ารถที่จะใช้เส้นทางด่วนนะคะทางด่วนดินแดงสองเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ค่ะแต่ว่าทางฝั่ง ทางฝั่งอ่า
ตรงทางด้านหน้ากรมทหารราบกองพันทหารราบที่หนึ่งค่ะ
ตอนนี้ค่ะที่ดิฉันเห็นอยู่ตรงนี้คุณเขียนมาสอนค่ะตอนนี้เหมือนจะมีควัน
แล้วก็มีรถฉีดน้ำอยู่ค่ะซึ่งเดี๋ยวจะกำลังจะวิ่งเข้าไปดูค่ะเพราะว่าแต่ละจุดนี้ค่อนข้างที่จะอยู่ห่างกันมาก
จกรรมค่ะสองจุดสามจุดค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลคุณสิริวัลค่อยเดินเข้าไปเอาอย่างที่ปลอดภัยนะคะ
ภาพสองจอนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือเป็นสองฝั่งถนน
คือคุณสิริวัลอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ใช่ ฝั่งขาเข้า
มองไปข้างหน้าจะเห็นว่ามีควันอยู่อะนะ
เดี๋ยวคุณสิริวัลกำลังไปดูให้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมก็ดูภาพบรรยากาศสดไปพร้อมกัน
คุณสิริวัลเห็นอะไรเพิ่มเติมค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้ดิฉันได้กินแก๊สน้ำตาแล้วค่ะคุณพิมมาสอนค่ะ
แสบจมูกแล้วก็แสบตามากเลยค่ะ
น่าจะเปิดเป็นจากจุดที่ที่ฉันบอกคุณเขมสอนเมื่อกี้เนี่ยค่ะว่า

มีควันออกมาตรงด้านหน้ากองพันธหารราบที่ที่หนึ่งนะคะ

ค่ะ ควักเอาแก๊สเอาน้ำเกลือออกมาล้างตาก่อนค่ะ
สิริวัลเอาเท่าที่ปลอดภัยไม่เป็นไรไม่ต้องขยับเข้าไปใกล้ที่เกิด
ถ้าเกิดแสบตาหรืออะไรขอพอแค่นั้นก่อน
ถอยออกมาก่อนได้ นะคะถอยมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราติดต่อกลับไปอีกที
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณคุณสิริวัลและทีมข่าวนะคะ
นี่คือภาพบรรยากาศสดล่าสุดตอนนี้เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้า
เดี๋ยวเราจะให้ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะเบื้องต้นก็คือเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมพื้นที่ได้หมดแล้ว
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็คือสลายตัวแล้วนะคะ
ก็คือเดินทางกลับกันแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีการยิงแก๊สน้ำตาออกมาอยู่
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าความคืบหน้าเรื่องนี้หรือว่าทิศทางเป็นอย่างไรนะคะ